คุณผู้ชมครับเมื่อวานในรายการรถปลดทุกข์
นำเสนอในช่วงบ่ายสามโมงเย็นถึงสี่โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะ

สนุกสนานเข้มข้น

คุณอาริยาก็ไปคุณก็ไป

คำถามและคำตอบที่มันค่อนข้างจะเข้มข้นนะ
ถึงกรณีการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียจากฟาร์มหมูที่ถูกปล่อยออกมา
ราชบุรีเป็นแหล่งเลี้ยงหมูที่สำคัญที่สุดของประเทศนะ

แต่ว่าพอถ้ามีการปล่อยน้ำเสียออกมา
มันก็จะตกอยู่ในคลองลำห้วยของราชบุรีเอง

สมุทรสงครามไหลต่อไปเพชรบุรี

เกษตรกรในเส้นทางนั้นได้รับผลกระทบหลายอำเภอนะครับ
จึงเป็นประเด็นใหญ่ที่รถปลดทุกข์เมื่อวานลงพื้นที่นะคุณ
เชิญผู้แทนจากสามจังหวัดเลย

นำเอกสารหลักฐานการตรวจวัดค่าน้ำ
ถูกปล่อยออกมาจากฟาร์มหมูที่จังหวัดราชบุรีเนี่ย
มาชี้แจงมาแสดงให้ดู

กลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็นำน้ำเหลืองน้ำอะไรรู้ไหมคุณ

บอกทุกวันชาวบ้านใช้น้ำปลาปลาแบบนี้ไม่กล้าใช้กันอยู่แล้ว

ที่รองผู้ว่าราชการจังหวัด สาม จังหวัดเซ็นไว้ก่อนหน้านี้เมื่อกลางปีที่แล้วบอกว่าเอาละทุกหน่วยงานจะต้องร่วมบูรณาการในการทำงานแต่ชาวบ้านมาทวงถามค่ะ
บอกว่าผ่านไปแล้วจะครึ่งปีแล้วนะจะครบหนึ่งปีอีกแล้ว
ปัญหาของสามจังหวัดยังแก้ไขไม่ได้เลย

เดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงของหน่วยงานบ้างครับ

ว่าใครจะต้องรับผิดชอบส่วนไหน ทำอะไรยังไง ครับ

แต่ผมถามหน่อยครับ เวลาผ่านไป
ผมก็เลยเอาใบนี้ไปตรวจที่กรมใหญ่ที่กรุงเทพ

ตกลงผมเลยถามว่าผมลดน้ำผักกันได้ไหม

เพราะผมทำการเกษตรกันเป็นส่วนมาก
เขาบอกว่าลดน้ำผักไม่ได้ต้องบำบัดให้ก่อน

เขาก็เลยเขียนค่าให้ผมดูครับ

ชาวบ้านใช้อีกหลายตำบลมาก สี่ ห้าตำบลด้วยกัน ครับ อือฮึ

หอยบาดหรือว่าโดนไม้ทิ่ม

คือราชบุรีเขาบอกว่าเขา

รับน้ำมาเลี้ยงปลากระชัง

คือน้ำมันเป็นพิษอะเนาะ ที่สมุทรสงครามนะ

เลี้ยงหอยกันหอยตายหมดเลย

แล้วบอกว่าในน้ำมีสาเหล้า

ส่วนเมื่อวานรถปลดทุกข์ก็เชิญ

เจอศึกใหญ่เลยนะฮะตอนแรก

ท่านมาเถอะมาตอบคำถามชาวบ้านหน่อย
เพราะมันเป็นเรื่องปากท้องเรื่องความเป็นอยู่จริง
ใช่ฮะผมก็เป็นตัวแทนชาวบ้านทวงถามว่าท่านครับ
หรือว่าหลังจากนี้จะมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านต่อยังไงดี
ฟังเสียงเลยรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับ นะครับ ถ้าไม่ไม่เข้าไปสู่ปัญหา เนี่ยครับไม่รู้ต้นตอปัญหาเนี่ย แล้วเราจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอย่างเดียวเหรอเออแล้วเราจะไม่คุยกันเลยฮะไอ้นี่ผมผมเอามาเนี่ยผมเอาวิดีโอบันทึกไปเลยนะฮะ ว่าน้ำมันไหลซึมอย่างนี้ น้ำขนาดนี้ไหลซึมแบบนี้ ครับอือฮึอือฮึ ครับ ครับ อือฮึ
ดแล้ว อะหมดแล้วเนี่ยถ้ามันยังซึมอีก ก็แปลว่า มันเป็นเกิดจากน้ำซับ อะแต่ถ้าตรงเนี้ยมันไม่มีแล้ว ก็ แปลว่าน้ำจากฟาร์มหมู ค่ะ ครับ ค่ะ
เข้าใจที่รองผู้ว่าอธิบายไหมหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ
ผมอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้คือผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะทดลองก่อน
นำร่องตรงฟาร์มใหญ่ตรงนี้แหละปากท่อเนี่ย
จะไปดูดน้ำออกให้หมดเลยพิสูจน์ดูซิว่ามีการปล่อยน้ำออกมาอีกหรือเปล่า
ถ้าปล่อยออกมามันมีสารมีอะไรหรือเปล่า
ลองดูก่อนช่วงสองเดือนนี้จะต้องสูบให้ได้
แย้งบอกว่าท่านฮะกระบวนการแบบนี้ปีที่แล้วก็ทำมั้ง
มันจะยืดเยอะเวลาอีกหรือเปล่าท่านบอกต้องพิสูจน์
ถ้าไม่พิสูจน์มันไม่ได้ ดังนั้นก็เลยต้องลองพิสูจน์นะครับ
นอกจากนี้ก็มีผู้มนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่แปด
จังหวัดราชบุรีก็ชี้แจงด้วย
บอกว่าหลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบฟาร์มหมูไปแล้ว
ฟาร์ม พบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ฟาร์มไม่มีการระบายน้ำทิ้งออก
ส่วนอีกหกฟาร์มไม่มีบ่อบำบัดน้ำเสีย

ปลาที่สมุทรสงครามลอยตายกันยกกระชังนะครับ
และตอนนี้ทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่แปดเนี่ย
ก็ต้องตรวจสอบตามขั้นตอนของกฎหมาย
ด้วยความยุติธรรมกันต่อไปนะฮะ
ชาวบ้านเมื่อวานอาจจะเชื่อใจบ้างไม่เชื่อใจบ้าง
เพราะเห็นหน่วยงานรัฐก็ปล่อยเรื่องให้มันยืดเยื้อมานะครับ
มีคำถามคำถามหนึ่งที่ผมถามชาวบ้านว่า
ชาวบ้านอยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายไหมชาวบ้านพูดแบบนี้
อยากสอบถามว่าภายใน๑ปีนี้
ท่านรองผู้ว่าจะแก้ปัญหาได้ไหม

เป็นคำถามที่ตอบยากเหลือเกินแล้วก็หวั่นใจด้วย
ผมหันไปถามรองผู้ว่าต่อจากที่ชาวบ้าน
รองครับตอบชาวบ้านได้ไหมคำถามนี้

รองผู้ว่าบอกหนึ่งปีก็ได้

หนึ่ง ปีก็ได้เดี๋ยวจะทำงานให้รู้ผล
แต่ก็ต้องตรวจพิสูจน์กันอยู่ดีว่ามันมาจากฟาร์มหมูจริงหรือไม่
ก็ต้องให้เห็นชัดก่อนถ้ามาจากฟาร์มหมูก็คือต้องยอมรับนะว่ามาจากฟาร์มหมู
แต่ถ้ามันไม่ได้มาจากฟาร์มหมูก็ต้องยอมรับนะว่าไม่ได้จากฟาร์มหมู
ต้องไปไล่หาอีกแหละว่ามาจากอะไร
เมื่อวานค่อนข้างจะดุดเด็ดเผ็ดมันเหมือนกัน
คือจบเวลาในรายการรถปลดทุกข์แล้วนะ๑ชั่วโมงเต็มไม่พอ

ถกกันต่อนอกรอบโอ้โห ซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะคะ
แต่อย่างน้อยโทษทีอย่างน้อยรายการรถปลดทุกข์ก็เป็นสื่อกลาง
ทำให้หน่วยงานกับชาวบ้านไม่มาเจอกัน
คุณผู้ชมร้องเรียนไปได้ฮะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก หก หก นะครับ